รายการเกมต่อชีวิตนับเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
ที่ได้รับรางวัลประชาบดี ประเภทสื่อสร้างสรรค์ ประจำปี สองพันห้า
ทางรายการขอขอบพระคุณสำหรับรางวัลซึ่งเป็นกำลังใจ
การมุ่งมั่นสร้างสรรค์รายการให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับทุกที่สุดของคนเป็นพ่อแม่ทุกคน
คือไม่สามารถมอบอนาคตที่ดีให้กับลูกได้
และยิ่งเป็นเรื่องการเรียนด้วยแล้ว ถ้าพ่อแม่ส่งเสียไม่ไหว
นี่คือเรื่องที่เหมือนมีดกรีดหัวใจพ่อแม่อย่างที่สุด
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ชื่อสุขชาดามาดุษนะคะ ก็อายุ สามสิบสาม ปีค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพนะคะอยู่บริษัทแห่งหนึ่งนะคะเป็นร้านรับตัดสูทค่ะ

เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ก็คือเงินเดือนเขาจะตัดวิกทุกวันที่ สิบห้า แล้วก็วันที่ สิบหก ก็ถึงจะได้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ
ปัจจุบันที่บ้านนะคะก็มีรวมอยู่ทั้งหมดเก้าคนค่ะ
เฉพาะครอบครัวเราก็มีทั้งหมดห้าคน
ก็จะมีสามีมีเราแล้วก็มีลูกสาวสองคนและลูกชายหนึ่งคนนะคะ
ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งก็จะเป็นครอบครัวของน้องสาวนะคะ
ก็จะมีตัวน้องสาวเองลูกของน้องสาวมีสองคนค่ะ
ลูกสาวหนึ่งคนลูกชายหนึ่งคนแล้วก็มีแม่ค่ะมีแม่อยู่ที่บ้าน
แต่ก่อนนะคะแฟนก็จะมีงานประจำอะค่ะเป็นพนักงานส่งเอกสารทั่วไปอะค่ะ
ตัวเราเองก็จะมีงานประจำเหมือนกันนะคะ
คนก็จะมีรายได้ร่วมกับสองสามหมื่นอยู่แต่ว่าก็พอไปได้ค่ะ
แต่หลังจากที่พ่อเขาป่วย ก็จะต้องลางานไปดูแลพ่อเขาบ้างอะไรบ้าง
บางทีขึ้นโรงพยาบาลต้องนอนเฝ้า
แฟนนะคะเขาก็เลือกที่จะออกจากงานแล้วก็ให้เราเป็นหลักไปก่อน
ช่วงที่ออกงานประจำมาผมก็ทำอาชีพพนักงาน
ก็ปกติเขาก็จะเป็นคนรับผิดชอบค่าบ้านค่าใช้จ่ายหรือว่าค่ารถค่าอะไรที่จะต้องเป็นเงินก้อนอยู่แล้วอะค่ะ
แต่พอเขาออกจากงานไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็กลายเป็นว่า ค่าใช้จ่ายเงินก้อนก็ตกอยู่ที่เราด้วย
เพราะว่าเงินที่ที่เขาไปหามาได้ตอนนี้ค่ะมันไม่พอที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เขาเคยรับผิดชอบค่ะ
พอแฟนเลิกงานปุ๊บผมก็ไปรับแฟนแล้วก็ขับรถวิ่งงานต่อ
ถ้าเราทำเยอะเราก็คิดว่าเราจะต้องได้เยอะ เพื่อมาจุนเจือในครอบครัว
เราก็พยายามที่จะหาเงินให้ได้เยอะขึ้นนะคะแต่มันก็ไม่พอไปจนถึงตรงนั้นสักที
บางทีมันก็ประหยัดลงไป
บ้านหนูก็ ปัญหาก็คือแบบว่าเรื่องเงินค่ะเพราะว่ามีแม่ได้เงินอยู่คนเดียวก็คือหมื่น

จ่ายค่าบ้านก็เจ็ดพันไหนจะค่าเทอมหมูอีก
พวกหนูก็เลยไม่มีค่าเทอมค่ะ
ค้างค่าเทอมด้วยจ่ายไปห้าร้อยขาดอีกสองพัน

รวมสองคนทั้งหมดมันเก้าเทอมอะค่ะ
ส่วนมากพี่น้องจะคุยกันสองคนบ่อยมาก
เรารับฟังเขาแล้วแบบเรารู้สึก ที่เขาเครียดตอนนี้เรื่องหนี้
เงินเดือนไม่พอ ค่าบ้านค้าง
ก็ตั้งแต่ที่พ่อออกจากงานไปดูปู่อะค่ะ
แล้วแม่ต้องมารับภาระคนเดียว

ตอนนั้นหนูคุยกับพี่ไอซ์ว่าจะเลิกเรียนกันค่ะ
เริ่มปรึกษาน้องว่าแบบเราจะทำยังไงดี
ตอนนี้เราต้องเหมือนแบบดิ้นลนแล้วนะ
ถ้าบอกแม่ไปแม่จะไม่เป็นอันทำงานเอา
พอเรามารู้จักยายค่ะ
บอกสองคนพี่น้องไม่ได้เรียนหนังสือแล้วนะ
ตอนที่รู้อะทุกอย่างมันมืดไปหมดเลย

ไม่มีแรงแม้กระทั่งจะถามเขาว่า ดรอปเรียนทำไม
หนูไม่อยากให้ลูกเนี่ย
ต้องมาลำบากเหมือนกับที่หนูลำบากอยู่
ก็คือตอนนั้นก็พยายามที่จะหาของมาขาย
พยายามแบบว่าจะหางานทำทุกอย่าง
เพื่อที่จะมาจ่ายค่าเทอมตัวเอง

เราก็ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ไปหน่อย
พี่ไอก็ไปเอาโดนัทมาขาย
ส่วนยายเขาก็มาช่วยขายโรตีค่ะ
พวกหนูก็ขับรถส่งของกัน
ตอนที่จะไปส่งขนมไปกับเอิญ
คือวันนั้นมันดึกแล้ว

แล้วก็คือไหลจากสะพานลงไปเลย
แล้วเราไม่รู้ว่าขนมเราตก
ขนมโดนเหยียบหมดเลยอะ
ถามว่าลูกลำบากไหมลำบากมาก
ลำบากทั้งที่อยู่ลำบากทั้งที่กิน

ตอนนี้วิตกกังวลที่สุดเลยเรื่องค่าเทอม
เราก็จะต้องไปหยิบยืมเขามา
ตอนนี้มีหนี้ทั้งหมดก็ที่จ่ายค่าเทอมลูกค้างของเก่าโรงเรียนเก่า สามหมื่นห้าพัน ค่ะ

หนูอยากหาค่าเทิมให้เขาก่อน
ยังไงก็ต้องกลับไปเรียนหนังสือนะ

ต่อให้ไม่มีเงินที่จะส่งลูกเรียนก็อยากให้เขาเรียนค่ะ

นะครับเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยครับก็เหนื่อย
ไหมครับ ไม่เลยครับ
เวลาที่มีความสุขของหนูคือหนูเห็นทุกคนในครอบครัวมีความสุข
ถ้ามีเงินสักก้อนสิ่งแรกที่หนูอยากทำเลยก็คือ

อย่างที่สองคือหนูอยากจะไปใช้หนี้ของหนู
ให้ได้มากที่สุดในชีวิตนี้ตอนนี้เลยคือความรักความห่วงใย
และขอต้อนรับครอบครัวคุณนกจากกรุงเทพมหานครอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับสวัสดีครับ
คุณน่าสวัสดีนะครับ
จริงในบ้านเราอยู่กันกี่คนเนี่ย เก้า เก้า

แต่ตอนนี้รายได้เนี่ยก็ยังมี คุณนุเข้ามาช่วยบ้าง

รายได้ ก็ของผมก็เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งก็ตก สี่ร้อย บาท รวมๆแล้ว
คือนับจากว่าไปดูแลพ่อแล้วก็ ไปส่งลูกไปโรงเรียนไปรับลูกโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ระยะเวลาแล้วรวมแล้วเบ็ดเสร็จก็ประมาณสี่ร้อยบาท

หนูเป็นพนักงานบริษัทเกี่ยวกับพวกตัดสูทอะค่ะ

แล้วก็มีรายได้เป็นเงินเดือนประจำเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่ว่าเขาตัดเป็นวิกให้ค่ะวิกละ เจ็ดพันห้าร้อย

วันค่ะก็คือตัดวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าได้วันที่สิบหกค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ก็ต้องอาศัยจากพี่นุ ที่ทำงานรายวันไป
เพื่อที่จะพอใช้จ่ายในครอบครัวให้ได้ ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างนะครับในบ้านเนี่ย ใช่ค่ะ

มีเป็นค่าโรงเรียนของเด็กอะค่ะที่โฟกัสมากที่สุด
แล้วก็จะมีเป็นค่ากับข้าวมื้อเช้ามื้อเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีค่าบางทีเราไปทำงานกันค่าน้ำมันรถอย่างนี้ค่ะ
มันก็ต้องมีมี ใช้จ่ายรายวันก็มากค่ากิน
บางทีมันก็มากกว่ารายได้ที่เราหาได้ต่อวันที่พี่เขาหาได้ต่อวัน
แล้วสองคนผัวเมียนี้นะครับก็คือใช้จ่ายกันอย่างประหยัดกระเม็ดกระแหม่มากเต็มที
อย่างในเรื่องราวชีวิตที่เราได้ดูกันเห็นกินข้าวกันสองคนผัวเมียหนึ่งกล่อง
คือบางทีมันมันหามายังไม่พอยังไม่ถึงครึ่งของครึ่งทางของรายรายจ่ายที่เราจะต้องใช้ภายในวันนั้นนะคะ
บางทีเราก็เลยเอองั้นเอาแค่นี้แบ่งกันก่อนเนาะ
นั่นคือเรื่องการกินอย่างที่บอกว่าพอที่จะกินกันได้ก็คงคุยกันนั่นแหละ
กล่องเดียวอยู่นะอยู่ท้องแล้วพอได้
แล้วก็ประหยัดจนขนาดว่าน้ำมันนะบางทีนะ นกเลิกงานก็ต้องไปรับนกกลับบ้าน ใช่
บอกว่าอย่าเพิ่งไปส่งที่บ้านเลย ลูกค้าเรียกไปส่งงานกันก่อนไปส่งข้าวส่งอาหารกันก่อน
ครับผม ใช่ ก็ขับรถไปกันสองคนผัวเมีย
เที่ยงคืนได้ค่ะ ดึกสุดนี่ค่ะ ก็มีด้วยเหรอ
เก้าชั่วโมงค่ะ

เขาจะปรับทุกข์กับน้องเขา ปรึกษากับน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมก็จะอยู่ข้างเขานี่แหละ

ทำอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมอีกทีหนึ่ง

ทุกข์กันกับดาวอย่างนี้ใช่ค่ะเพราะว่า
เพราะว่าปัญหาในบ้านมัน

แต่อย่างน้อยถ้าหนูคุยกับน้องอะค่ะ
บางทีเรามีข้อแลกเปลี่ยนมากกว่า
แต่ถ้าคุยกับแฟนอย่างนี้ค่ะมัน

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเรียนของเด็กไหม?

หนูเอิญแล้วก็อังเปาค่ะ สาม สามคน

ให้เราได้สามารถศึกษาไปได้อย่างนี้เหรอลูกเหรอ?
แล้วเราก็ผัดผ่อนเขามาเรื่อยอย่างนี้เหรอ

เวลาที่ไม่มีค่าเทอมไปให้

คือเขาก็จะมาพูดกับหนูตลอดว่า
เนี่ยถึงเวลาต้องจ่ายค่าเทอมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย

หนูก็เครียดอะพี่หนูก็รู้ว่าแม่ไม่มี

หนูก็คือคิดไว้ในใจแล้วแหละว่า
สุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องหยุดเรียนแน่

แต่ว่าตอนนี้ครอบครัวเรามันสุดทางแล้วจริงๆอะ

พอลูกมาปรึกษาว่าแม่หนูหยุดเรียนแล้วอะด้วยความเป็นแม่รู้สึกยังไงครับ ทุกอย่างมันมืดไปหมดอะค่ะพี่ไม่อยากเห็นอนาค
ตเขาเป็นแบบเนี้ยตั้งแต่แรกแล้วอะ แต่หนูทำให้เขาเรียนต่อไปไม่ได้เอง ตอนนี้ได้เรียนหรือยังครับ

ค่ะ ซ้ำชั้น กลับมาเรียน

ค้างค่าเทอมที่ที่เก่าอยู่ไหม?

ไปยืมเงินเขามาจ่ายทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน

เราก็เลยได้ไปต่อที่ใหม่ที่มันถูกกว่าที่เดิมค่ะ
สองคนนี้เห็นว่าปกติแบบนี้

แต่ว่ายังไม่ได้มีพิษยังไม่ได้มีอะไร
แล้วก็อีกโรคนึงเป็นทาราซิเมียค่ะ

แล้วก็บกพร่องทางการเรียนรู้ค่ะ
แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าค่ะ

อะไรครับ

ชั้นชั้นชั้นล่างสุดเลย
ใช่

อนุบาลสองอยู่ชั้นล่างสุด อ๋อ
พี่เขาบอกว่าจริงพี่เอเขาไม่ได้กวนนะ
อนุบาลสองอยู่ชั้นล่างสุดเลย

แล้วเคยขึ้นไปชั้นบนยังลูก

เรียนเก่งแล้วลูกจะได้ขึ้นชั้นบนเลย

อยู่บ้านช่วยแม่ทำงานบ้างไหม
ช่วยทำงานบ้าน

ช่วยเก็บที่นอนครับ
เก็บที่นอนเป็นแล้วอะ
ดาวดาวบ้างดาวเป็นฝาแฝด

แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างทำอะไรบ้าง
หนูตกงานค่ะตกงานมา

แล้วหนูเคยเดินหางานบ้างยังครับตอนนี้สมัครงานหรือยัง
หลายที่ค่ะ หลายที่มากเหรอครับ

ก็ขายของแล้วก็ทำความสะอาดอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะหนูชอบทำความสะอาด ชอบแบบนี้มากกว่า
คุณผู้ชมครับถ้าเผื่อว่าใครที่ดูรายการเราอยู่แฟนๆในตลาดก็ดีนะครับที่มีร้านค้าร้านรวงอะไรก็ได้นะครับ น้องดาวก็ยังตอนนี้ยังว่างงานอยู่และ โดยเฉพาะแม่บ้านทำความสะอาด ได้หมดค่ะว่าง
ติดต่อมาทางเพจรายการก็ได้เนอะเดี๋ยวประสานงานไปให้
มาถึงคุณยายบ้างยายจ๋ายายวันนา

มีค่ะ เป็นอุด ตันไข มันอุดตัน เป็นไขมันในอุดตันในเส้นเลือด

แล้วแม่ทานยาประจำอยู่ไหมครับ

ความดันอันตรายที่สุดเลยนะฮะแล้วตอนนี้ทำ
ยายก็พยายามที่หารายได้ช่วยกับบ้าน ทำอะไรบ้างครับยาย ใช่ค่ะ
โรตีค่ะ ขายโรตีขายอยู่แถวไหน?
อยู่โรงเรียนศึกษานารีค่ะ
เอ้าครอบครัวนะครับก็ต้องสู้กัน
นกถ้าวันนี้ได้เงินไปต่อชีวิตนกจะเอาไปทำอะไรครับ
จะเอาไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกให้หมดก่อนค่ะ
แล้วก็จะเก็บไว้เป็นทุนชีวิตด้วยค่ะ
พ่อแม่ยอมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่แหละคือความรักแท้ที่พ่อแม่มีให้กับลูก
คุณผู้ชมครับหลายคนยังมีโอกาส
ที่จะได้เรียนสูงตามความฝัน

ยังต้องสู้เพื่ออนาคตทางการศึกษาของลูกและหลาน
วันนี้ครับโอกาสบนเวทีเกมต่อชีวิตจึงเป็นของพวกเขา
ขอแค่พิชิตโจทย์ให้ได้สี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
เอาใจช่วยด้วยนะครับในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
โดนัทตามคำสั่งซื้อจำนวนสิบชุด
แล้วนำไปแขวนภายในเวลาสามนาที